ฉันบอกฉันบอกให้คนดูขยับ
ไม่ใช่ให้เธอขยับมาหาฉัน

ตกใจคุณผู้ชมนายโย่งเชิญยิ้มจ้ะเขามีของดีติดตัวนะจ๊ะซึ่งของ
ที่ฉันพูดถึงก็คือแฮนแพน ฮะ อ๋อดิฉันเคยไปบ้านเขาดิฉันเคยเจอแล้ว นี่ไง ตีตี แฮนแพนอันเครื่องดนตรีน่ะนะตีแล้วเสียงมันดังนะนะ เออนะทุกคนมา จ้า
อันนี้แหละเป็นของดีติดตัวไปด้วยตลอดเลยนะคะที่สำคัญเนี่ยนะยัง

สักหน่อยจ้า อันนี้อันนี้ที่ถืออยู่นี่ก็คือแฮนด์แพนครับ
มันเป็นเครื่องดนตรี เครื่องดนตรี ส่วนใหญ่หรือว่าส่วนเล็กก็ไม่รู้ละ
ใช้บำบัดมาก่อนนะ เออบำบัด
จะหนักไปทางบำบัดแต่ว่ามัน
มันสามารถบันเลงเป็นเพลงอะไรก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตได้อะไรได้หมด
ของดีไหมดีสำหรับเราที่ เอ่อเราอยากเล่นเพลงอะไรก็ก็เล่นไป
แล้วก็มันผ่อนคลายผ่อนคลาย
นาโย่งเนี่ยพกไปกองละครไหนหรือว่ารายการไหนนายโย่งก็พกไปอยู่ในรถแหละ

นะ อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อย่าพึ่ง อะไร ผ่อนคลาย เพื่อนตื่นตื่น อะไร ฟังแกเพลินแกบอกผ่อนคลายเคิมเลย ตุงเต็งตุงเต็งตุงเต็งตุงเต็งตุง
เพื่อนจะหลับเลย
นั่นมันน้องนงน้องแกละ โอ้ยนะคะไม่ใช่ โอเคโอเค
นะ เรื่องงานมันดีกว่าอย่างเพลงฉ่อยนะคะก็รับปากเลยว่าไม่ทิ้งอย่างแน่นอน
เติบโตมากับวงการเพลงฉ่อยเนี่ย

อย่าเพิ่งปล่อยมุกมา ไม่เตรียมเออนะคะ
และที่สำคัญขอบคุณมากเลยที่ยังจ้างงานสามนะ
นายโยกนายยอดนพวง
ทั้งชีวิตมาเราเดินทางมาทั้งชีวิตแล้วอะ
ตั้งแต่เพลงฉ่อยก็อายุสิบสองมั้งประมาณนั้น
เราไม่รู้สึกว่าเราเกษียณ

เรารู้สึกว่าอยากทำงานอยู่เรื่อยอย่างนี้ พูดใหม่นะอะไรพูดใหม่ นายโยนายโย นานง นพวง นายยอดท่าทางจะเป็นไออาข้างบ้าน จำชื่อเขามา นายอดนี่ใครวะ ก็แล้วแต่รอติดตามผลงานอาเรื่อยๆนะคะ